ใครที่ดูแลตัวเองได้แล้วแล้วก็อยากจะแบ่งปันน้ำใจดูแลช่วยเหลือผู้อื่นที่เขาได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยก็มีเยอะนะคะคุณผู้ชม
เรียกว่าเป็นทานน้ำใจหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องวันนี้เราก็รวบรวมมาแนะนำบอกต่อเล่าสู่กันฟังด้วยค่ะ
ที่แรกที่บ้านจำเรินดีอยู่เลขที่ แปดสิบแปด หมู่ สี่ ตำบลบ่อเงิน อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีค่ะ
นางวันดีขาวขำอดีตกำนันแหนบทองคำพร้อมครอบครัวใจปั้มค่ะ
อบเงินให้นายนพพรขาวขำนายกเทศมนตรีตำบลคูขวางจำนวนหนึ่งล้านบาท
มอบเยอะขนาดนี้เพื่อนำไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาทำเป็นถุงยางชีพแจกให้กับผู้เดือดร้อนกว่า สามพัน ชุดเลยนะคะ
ครับ ในแต่ละชุดเนี่ยก็จะมีข้าวสารห้า กิโลกรัมปลากระป๋องสิบกระป๋อง น้ำมันพืชหนึ่งลิตร อืม อืม
น้ำปลาหนึ่งขวดน้ำตาลทรายขาวหนึ่งถุงมีสเปรย์แอลกอฮอลล้างมือให้กับผู้ที่รับของแจกไปด้วย
ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนมาจากทีมคนรักปทุมนะคะแล้วก็มีมามากกว่า ห้าพัน ขวดเลยทีเดียว ครับ
ชื่นชมทุกท่านทุกส่วนที่มีส่วนร่วมช่วยกันด้วยนะคะ ไปอีกที่หนึ่งค่ะก็คือที่สถานปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว
หรือวัดพระครูบาบุญชุ่มยานสังวโร อยู่ที่บ้านเวียงแก้วตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ
ชาวบ้านกว่าพันคนมาเลยมาที่นี่ใส่แมสต่อแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อมารอรับถุงยังชีพที่มูลนิธิดอยเวียงแก้วนำมาแจก
ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันสามร้อยชุดแจกให้กับทุกครอบครัวในชุดนี้ก็มีกันแบบอิ่มท้องเลยอะ
ข้าวสารมีไข่ไก่มีน้ำดื่มหนึ่งแพ็คปลากระป๋องน้ำมันพืชแล้วก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
แถมเงินให้อีก โอ้โหไม่ธรรมดานะคะและนอกจากนี้ทางวัดเนี่ยยังนำด้ายแดง ครับ
ลูกประคำหนังสือพระธรรมและรูปพระครูบาบุญชุ่มไปแจกจ่ายให้กับราษฎรบ้านเวียงแก้วอีกทุกหลังคาเรือน
จำนวนสิบสองหมู่บ้านแจกกันไปหลายวัดหลายพื้นที่ในอำเภอแม่สายนะคะ
ก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นกำลังใจนะอย่างน้อยก็ช่วยทำให้คนที่เดือดร้อนเนี่ยบรรเทาผลกระทบได้บ้าง
แล้วก็เชื่อว่าอีกไม่นานสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ก็จะผ่านพ้นไป
อย่าลืมต้องร่วมด้วยช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดกันด้วยค่ะ